ยินดีต้อนรับสู่เลมอนมีฟา

มะนาวก้อนสะดวกพร้อมใช้ที่เลมอนมีฟาร์มของเรานะครับ
มีมะนาวคั้นสดและมะนาวแช่แข็งหลายไซส์หลายแบบให้ลูกค้าเลือก

รวมถึงเราจะมีตัวที่เป็นแบบซองเล็กสะดวกใช้งานง่าย
หรือจะเป็นแบบขวดก็จะมีหลายไซส์ให้ลูกค้าเลือก
หรือถ้าเป็นโรงงานอุตสาหกรรมหรือร้านอาหารต่างๆนะครับผม
แท้ ส่วนเกรด B ก็จะเหมาะกับร้านที่เอาไปทำพวกเครื่องดื่ม
ต่างๆ พวกมะนาวน้ำผึ้งซึ่งจะให้รสชาติเปรี้ยวอมหวาน
กลมกล่อมครับผม แล้วตอนนี้ค่ะ เราอยู่กับเจ้าของไอเดียลาม
ไอคิวค่ะ คุณมิ้นจากเลมอนมีฟาร์ม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ต้องถามก่อนเลยครับว่าไอเดียการทำ Lime Ice Cube เนี่ยนะครับ
มันมาจากไหนครับ จริงๆมันเกิดจากการที่เราได้รับ feedback จากลูกค้าครับ
ครับ คือเราเราทำตัวน้ำมะนาวแช่แข็งขายอยู่แล้ว
มีทั้งหลายหลายขนาดแต่คราวนี้ลูกค้าที่อยู่ตามคอนโดหรืออยู่ตามบ้าน
ใช้ทีเดียวไม่หมดครับพอใช้ทีไม่หมดเขาเอามาละลายปั๊บ
แล้วเอาไปแช่แข็งใหม่แล้วเราก็เกิดว่าเอ้ยคุณภาพมันดอก
ว่าเราเอามาละลายหลายรอบมันออกรสชาติไม่ดีเลย
กลิ่นหอมลดลงใช่เราก็เลยหาวิธีว่าทำยังไงถึง
จะให้มันสะดวกสำหรับการใช้แค่ครั้งเดียวเราก็ทำเป็นก้อนครับ
แล้วหนึ่งก้อนเราก็ทำปริมาณเท่ากับหนึ่งลูกพอดีเลย ใช่ เฮ้ย ก้อน
เท่ากับหนึ่งลูกเหรอครับคือปริมาณน้ำที่บีบมาจากหนึ่งลูก
ถูกต้องครับ ใช่อ่าทำต้มยำต้องการใช้มะนาวสองลูก เท่ากับหนึ่งก้อน
ก็หักมาสองก้อนที่เหลือก็แช่แข็งเหมือนเดิม ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่เจ๋งมากๆเลยนะคะ
แต่ว่าอยากถามนะคะว่าคุณมิ้นเนี่ยเข้ามาในวงการมะนาวได้ยังไงคะ?
ผมไม่ได้จบสายเกษตรผมจบสายวิศวะมาก่อน ใช่ ครับ
แต่คือถามว่าที่บ้านทำเกษตรมาตั้งแต่ผมเกิดแล้วใช่
พอผมจบมาเนี่ยก็ช่วงแรกเลยก็เอาตรงเลยก็คือเป็นเด็กรุ่นใหม่
ก็คือไม่ได้เข้ามาช่วยที่บ้านเต็มตัวอะไรอย่างนี้ครับผม
จนก็คือเกิดเหตุการณ์ว่าโอเคตั้งแต่ปีน้ำท่วมปีห้าสี่แล้ว
ก็คือแปลงมะนาวที่บ้านเกือบทั้งหมดก็คือโดนน้ำท่วมเกือบทั้งหมดเลย
ก็เป็นแปลงหลากหลายสิบไร่ ซึ่งตอนนั้นพอมันโดนน้ำท่วมเสร็จแล้วปุ๊บ
คุณพ่อก็กลับมาปลูกมะนาวอีกรอบหนึ่ง พอปลูกมะนาวรอบนึงเนี่ย อืม
มันเป็นวงจรวัฏจักรว่าอ่าหลังจากที่ปลูกพร้อมกันทุกคน ครับ ค่ะ
มะนาวออกพร้อมกันทุกคนราคาราคาถูกมาก ใช่ ราคาถูก
ตอนนั้นก็คือยังทำงานประจำอยู่ในบริษัทอยู่เราก็ ลองหาดูว่าวันเสาร์อาทิตย์เราว่างเราเราจะช่วยอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย ครับ
ก็เริ่มมาช่วยแปรรูปเขาตอนนั้นเนี่ยคุณพ่อมีสวนก็เปิดขายต้นไม้อยู่หน้าสวนอยู่แล้ว
ต้นมะนาวเนี่ยครับผมครับถามว่าลูกค้าเข้ามาเยอะไหมก็วันหนึ่งอาจจะเข้ามาแค่คนสองคน
เพราะว่าต้องเป็นคนที่เขาตั้งใจจะมาซื้อต้นมะนาวจริงนะ
กูลน้ำมะนาวพร้อมดื่มที่เป็นน้ำมะนาวสดส่วนใหญ่จะเป็นน้ำมะนาวที่อัดโซดาอะไรเงี้ย

มะนาวที่แบบเหมือนเรากินน้ำมะนาวปั่น ครับ เราก็เลยเอ๊ะทำมะนาวพร้อมดื่มแล้วกันแล้วเริ่มเริ่มขายเพราะช่วงนั้น
ถูกด้วยก็ขายอยู่ที่หน้าฟาร์มก็ขาย แล้วไม่ใช่ไม่ใช่แค่น้ำมะนาวขายดีมันทำให้ต้นมะนาวที่เรา
อยู่แล้วขายดีขึ้นด้วย ใช่ ใช่ เราก็กลยุทธ์ นิดนึงใช่ ใช่ครับผม ชาตินี้ ก็เลยเอาไปปลูกต่อ อัน นั้นก็เป็นหนึ่งในการพลิกวิกฤตอ่าให้เป็นโอกาส ค่ะเอ๊ะแล้วเรามีความรู้เรื่องการ

ซึ่งตอนนั้นเขาเขา growth ขึ้นมาพอดีไงครับผมครับ
ลูกค้ามาครั้งแรกเขากินเฮ้ยอร่อยมากเลย

ใช่เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราก็คือเราก็เป็นเกษตรกรมา
ซึ่งเราก็มาทำปุ๊บเราคอนเฟิร์มคุณภาพไม่ได้
ช่วงแรกลูกค้าซื้อกลับไปเก็บได้แค่สามวัน

รวมถึงการเก็บมะนาวช่วงนั้นเราก็ไม่รู้ว่า

โซโลแกนของเราคือเก็บเช้าคั้นสายบ่ายส่ง
หมายความว่าการเก็บเช้ามันมีผลต่อรสชาติของมะนาว

มะนาวร้อนเอามาคันทันทีกลิ่นที่ได้จะเปลี่ยนไป
รู้ว่ามะนาวนี่เขาเรียกว่าอ่อนไหวมาก

กับทั้งเวลาการเก็บการคันและอุณหภูมิทุกอย่างเลย

มีช่วงมะนาวไม่พอเราเริ่มรับซื้อจากเกษตรกรเข้ามา
บางสายพันธุ์ซึ่งบางสายพันธุ์เราไม่รู้จักเขาเลย

เราเอามาคันปุ๊บเรามาทำปุ๊บขมทันที
ว่าเรายังไม่ได้รู้ลึกกับเขาจริงว่าเขาเป็นยังไง
เขามีสารอะไรเขาทำไงถึงเป็นยังไง

คือแต่ละแต่ละอันมันจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน
ตัวอย่างเช่นถ้ามะนาวที่เป็นผิวเข้มจัดเนี่ย

ถ้าเอาไปถ้าเอาไปทำอาหารที่มีส่วนประกอบที่เป็นน้ำตาลหรือความหวานนิดหน่อย

ยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นพวกยำ
หรือที่เป็นพวกต้มยำที่เขามีเหมือนกับมีรสหวาน

จะหอมมากกว่ามะนาวสีอ่อน
แต่ในทางกลับกันถ้าผมเอามะนาวอย่างนี้ไปทำน้ำมะนาวน้ำผึ้ง

น้ำผึ้งมันจะทำให้รสขมมันดันขึ้นทำให้มันจะยิ่ง ขม อ๋อ
เรียกว่าคุณมิ้นต้องเรียนรู้ ความรู้

เหมือนเราเป็นวิศวกรมาก่อนนะคะ อืม

เนยอยากรู้ว่ามันยากขนาดไหนคะ
ช่วงแรกโอเคเราผมยังก้าวไม่มาเต็มตัวใช่ไหมฮะ

แล้วจุดที่ผมต้องก้าวเข้ามาเต็มตัวจริงคือ

เทคนิคที่คุณพ่อเขาทำทิ้งไว้เนี่ยมันคืออะไร

เขาเขาป่วยแล้วเขาสื่อสารไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยครับ ใช้เวลานานไหมคะกว่าจะปรับตัวได้

สิ่งที่เราคิดว่าปรับตัวแล้วมันถูกต้อง

คือช่วงแรกที่ผมเริ่มทำแปรรูปเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เราเริ่มส่งขายในยอดในการผลิตผมขึ้นค่อนข้างสูงมาก ครับ
จากที่แบบธรรมดาขายหน้าฟาร์มเนี้ย
วันหนึ่งได้แบบพันขวดนี่คือเก่งแล้ว ครับ
กลายเป็นแบบอยู่ดียอดผมขึ้นเป็นหลักแสนขวดต่อเดือน

ซึ่งตอนนั้นเราก็เราเก่งแล้วเราสำเร็จแล้ว

คือมันเกิดเขาว่าตอนนั้นเรานึกว่าเราได้เราเก่งจริง
แต่สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่ความสามารถของเรา
สินค้า ใช่มันคือการเป็นเทรนด์สินค้า
คือช่วงนั้นมันเป็นกระแสที่ว่าคนส่งในไลน์เต็มไปหมดเลยว่า
มะนาวมีประโยชน์นะอะไรเงี้ยเราก็ขายดีเทน้ำผลิตเท่าไหร่ก็ไม่พอ

แล้วอยู่ดีแล้วพอมันซาลง

โหคนละเรื่องเลยนะยอดหายไป
คือทั้งที่คุณภาพเราเหมือนเดิมทุกอย่าง
ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยแล้วคือก่อนหน้านั้นเนี่ยเราเราทำธุรกิจโดยแบบ
โอเคผมเป็นวิศวะก็จริงแต่ข้อเสียของผมก็คือ
ไม่ค่อยได้ทำบัญชีเรายุ่งเราหาเงินก่อนเลย

รวมถึงการลงทุนโรงงานเพิ่มเราก็สร้างโรงงานเพิ่ม

มันต้องเป็นมันต้องมาสี่แสน

หล่อของเราอยู่ ตอนนี้คุณมินก็ผ่านวิ

เคราะห์ อาร์ แอนด์ ดี ทุกอย่างข้อมูลเป๊ะแล้วเนี่ยค่ะ ครับ

เหมือนอย่างเดียวคือมะนาว มะนาวเหรอครับ ใช่ครับ.

เป็นมะนาวจริงจริงอะครับคือ

ประเทศเชื่อเราให้ได้ก่อนว่าเราเรา

ประเทศต่อไป อยากถามคุณมิ้นว่าตอนนี้ค่ะ ยอดขายต่อเดือนแล้วกันใช้

ก็ประมาณสี่สิบห้าสิบตัน โอ้โหสี่สิบถึงห้าสิบตัน เรามีวิธีการยังไง เยอะมากนะคะ ครับผม
ครับที่จะทำให้หลายๆคนใน

เป็นแบรนด์ local เนี่ยคนจะจำได้ไง
เขาจำจากสถานที่ สถานที่เหรอใช่ว่าเรา

คุณจะคิดถึงแบรนด์นี้ ของดีประจำจังหวัด

ผมผมก็เลยมองว่าถ้าอย่างนั้นเราทำเป็นสถานที่

ผมก่อนสักครั้งหนึ่งเขาจะเริ่มจดจำแล้วอ๋อเออแบรนด์นี้

กับมะนาวครับผม ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะจากแผง

ช่องทางแล้วแล้วก็ใกล้มือผู้บริ
ภคมากขึ้นนะคะ และมีสิ่งหนึ่งค่ะที่

เปิดเป็นคาเฟ่สวนมะนาวค่ะ

ผมยังมีคาเฟ่ให้ทุกคนมาเยี่ยมชมอีกนะครับ
คอนเซปต์ของการทำคาเฟ่หลักๆเลยก็คือเราเริ่มจากงานกลมก่อน

เราก็ไปดูว่างานคาเฟ่ที่เป็นงานตัวสีขาว

ของเรา เครื่องดื่มเราส่วนใหญ่จะเป็นเน้นโทนสดชื่น

ปกติถ้าไปที่นี่มันจะมีกลิ่นหอมของ
เลมอนผสมเข้าไปนิดนึง นี่ครับของผม present ก่อนเลย

หลักเราก็จะมีทั้งเนื้อมีทั้งเปลือกมีทั้งเมล็ดมีทั้งนู่นนั่นใช่ไหมครับ

ยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นเนื้อเนี่ยครับผมเราก็เอาไปทำตัววุ้นแทน เรียกว่า

ส่วนตัวเปลือกเนี่ยเราก็ไปสกัดน้ำมันหอมระเหย

แม่ขอกินก่อนอย่าลืมส่งทางนี้ด้วย
มันจะไม่ให้ให้พลังงานสูง
นะครับไปหาคุณพี่ที่ฟาร์มเลยได้ใช่ไหม ได้ครับผมแวะ
มาเยี่ยมเยียนได้แวะมาดูสวนแวะมาดูไอเดียก็ได้ครับ
รวมถึงเราก็จะมีศูนย์การเรียนรู้การ
มะนาวมันสามารถแตกยอดแตกลายเป็นธุรกิจไอเดียอีกมากมายเลยนะครับ
ถ้ามีโอกาสก็ลองไปที่ฟาร์มของคุณมิ้นดูนะ
สำหรับในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณมิ้นจากเลมอนมีฟาร์มมากเลยนะครับ
ที่มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้พวกเราได้ติดตามรับฟังแล้วก็รับชมกันในวันนี้

ขอบคุณมาก ขอบคุณมากค่ะ อร่อยนะคะ น้ำผึ้งมะนาว อร่อย

ปราดเลยอะ มีไหม นี่ครับผม